แต่เราก็ยังไม่รู้มูลความจริงว่ามันเป็นยังไงใช่ไหม
แต่เขาเมาส์เขาลือกันออกมาว่าเออ

สำหรับการทำงานในวงการบันเทิงนั่นเอง
รวมไปถึงก็ยังมีข่าวเรื่องของการคบซ้อนอะไรต่างนานา
แต่ว่าเมื่อสักครู่นี้หมอยูก็ออกมาบอกแล้วใช่ไหม
ว่าเนยเนยไม่เคยคบซ้อนเออนะซึ่ง

สาวเนยเนี่ยเขาเข้าวงการบันเทิงมาคุณด้วยฐานะของนี่ค่ะ
จำหน้าตอนเด็กไม่ได้เลย

โนอย่างนี้ไม่ดี
ออกกับคู่ฝาแฝดผู้พี่เขานี่แหละคุณแจมชรัฐานะคะ
แล้วก็ฉีกลุคมาเป็นลุคนี้คุณคะดูค่ะ
เป็นดูโอสาวสุดเซ็กซี่ในอัลบั้มที่มีชื่อว่าอ่า
กับเพลงไม่ถอดใจ
อะฉันไม่ถอดหรอกฉันไม่ถอดหรอกไปดูค่ะ ฉันไม่ถอดใจเธอจะว่าไง You know you're my boy.
นี่แหละคุณหลังจากนั้นนะคะสาวเนย
เขาก็เริ่มฉายแววความเซ็กซี่มากขึ้นเรื่อยนะคะ
โดยเฉพาะตั้งแต่ต้นปีห้าเก้าที่เราเห็นก็คือ

กับการสลัดผ้าถ่ายแฟชั่นสุดเซ็กซี่
แซ่บมากอันนี้ถูกพูดถึงเยอะมากนะ
สำหรับแฟชั่นเซ็ตนี้ของสาวเนยนะคะ
ส่วนเรื่องหัวใจที่ดูเหมือนว่าจะเป็นต้นเหตุ
ให้มีกระแสข่าววิพากษ์วิจารณ์กันในโซเชียล
ครอบครัวของฝ่ายชายออกอาการไม่ปลื้ม

เป็นเพราะว่าเธอมีข่าวควงกับผู้ชายไม่ซ้ำ

นี่ไงมันมีภาพที่เขาไปเที่ยวทะเล

ตกลงคบกับใครกันแน่แล้วไหนบอกเลิกกันแล้ว
แล้วถ้าเลิกกันแล้วแล้วไป เที่ยวทะเลกันแบบนี้แฟนใหม่โอเคเหรอเป็นคุณคุณโอ เคไหม ใช่ เขา เขากลายเป็นอดีตคนรู้ใจกันไปแล้ว และตอนนี้เขาบอกว่าเขาเป็นพี่น้องกันดีเจภูมิเนี่ยเป็นพี่ชายคนสนิทเลยแล้วก็สงสัยหลายๆคนก็สงสัยว่าคู่นี้เนี่ยจะ return หรือเปล่าเออ นะคะเออ
แล้วหมอยูที่คบอยู่ตอนนั้น
อยู่ไหนไปไหน
เออหลังจากที่เกิดเป็นประเด็นนี้ไม่นาน
คือสาวเนยเขาก็ออกมาให้สัมภาษณ์ในงานประกาศรางวัล

หมอยูเนี่ยเขาเลิกกันไปได้เกือบสองเดือนแล้วคุณ
ก็คือหมายความว่าเลิกไปตั้งแต่เดือนมีนาคม

ก่อนที่จะมีข่าวมาคบกับฤทธิ์นะคะ
พี่ชายของคุณพิษกาชัยในช่วงนี้แหละ

ได้กี่เดือนเองประมาณสามเดือนเอง
นี่เป็นเพียงแค่ข้อสันนิษฐานนะคุณผู้ชมค่ะ
เรื่องของกระแสที่ในโซเชียลเขาพูดถึงว่า
ฝ่ายชายคุณแม่ของฝ่ายชายทางครอบครัวของฝ่ายชายเนี่ย

ยังไม่ได้มีการยืนยันว่าเป็นเรื่องจริงหรือเปล่านะคะ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราเป็นกำลังใจให้ดีกว่า
เห็นใครมีความรักเราก็อยากให้เขาสมหวังนะ